จากฉายาคนกีฬาแล้วนะครับความสุขของคนไทยเมื่อวานก็คือวันส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่นะครับมีงานเคาน์ดาวน์กันทั่วประเทศ
หนึ่งในนั้นนะครับงานที่ดังระดับประเทศและเป็นงานของคนกีฬาคือที่จังหวัดบุรีรำครับ
จัดกันทุกปีนะครับก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีสโมสรมา
แล้วก็ถือโอกาสนะครับในการประกาศศักดาของทีมที่ประสบความสำเร็จในทุกปี
รวมถึงการประกาศนะครับโครงสร้างของทีมในปีหน้าเพื่อที่จะล่าแชมป์ในฤดูการต่อไป
เดวิชิดชอบครับประธานสโมสรของบุรีรำก็ยังคงเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานนะครับ
เปิดตัว ยี่สิบเก้า นักเตะที่จะสู้ศึกในซีซั่นหน้าและยังมีการแสดงจากผู้เล่นบุรีรัมย์เนี่ยที่เราเห็นกันนะครับ
แต่ถ้าเกิดมาเล่นกับบุรีรำจะต้องมี ร้องเล่นเต้นรำนะครับตามสเต็ปนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันหน่อยครับหลายเพลงเลยครับ
หน้าตาออกดีและเกาหลีเห็นเห็นว่าผมเป็นเขมรเป็นเขมรได้ยัง
อันยองอาเซโยหน้าเกาหลีจะตายเทน่า
ผมที่ไรทำไมต้องขอกันตรึม บอกว่าอยากขอกันตรึมเพราะผมไม่ใช่กัน
กลายเป็นความสามารถพิเศษเลยนะ

แล้วก็ทำสถิติเก็บคะแนนมากที่สุดนะครับที่แปดสิบหกแต้ม
แฟนบอลสงสัยว่าทำไมแต่ว่าสุดท้ายเขาบอกไปแล้วนะครับว่า
ดาวรุ่งที่เขาไว้ใจอย่างสุปโชคสารชาติอานนท์อมรเลิศศักดิ
รวมถึงรัฐนากรใหม่คามิคืออนาคตของทีม
แล้วก็สัญญาว่าฤดูการหน้าไม่ว่าใครจะอยู่หรือไป
บุรีรำก็จะเป็นแชมป์อีกครับ